วันนี้อะไรที่น่าจับตามองบ้าง
เพราะว่าตอนนี้ทางรองอ๊อฟที่เป็นอดีตสามีของแอม

มีการคุมตัวมามาสอบที่สโมสรตำรวจ
แล้วก็เอากลับไปไปคุมขังอยู่ที่สพเมืองนครปฐม
ตอนนี้โดนแจ้งไปสองข้อหา
แล้วเดี๋ยวดูความเคลื่อนไหวความคืบหน้าวันนี้

สำหรับเรื่องข้อหาที่ทางด้านพันธุ์ตำรวจโทวิทูล
หรือว่ารองอ๊อฟรองผู้กำกับสพสวนพึ่ง
ที่เป็นอดีตสามีของแอมโดนสองข้อหา
หนึ่งก็คือมีความผิดฐานร่วมกันรับของโจร
อันนี้โทษจำคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกินหนึ่งแสน
กับอีกข้อหาก็คือร่วมกันปลอมเอกสารราชการ
และใช้เอกสารราชการปลอม
ประเด็นที่ถูกแจ้งข้อหามันเกี่ยวกับกรณีการตายของแด้นะ
ทีนี้ทั้งแอมกับอดีตสามีไปเอารถของแด้
ที่ระบุไว้อ้างไว้ว่าเป็นรถจำนำ
ใช่ค่ะแล้วก็เอากลับมามาที่นครปฐมแล้วก็เอา
เรื่องนี้เนี่ยเมื่อวานเราก็ตามข่าวกันแล้ว
ว่าทางรองอ๊อฟไปมอบตัวที่สพเมืองนครปฐม
แล้วก็มีการคุมตัวมาที่สโมสรตำรวจสอบปากคำ
แล้วพอตอนกลางคืนประมาณสี่ทุ่มครึ่ง
ก็เอาตัวออกจากสโมสรตำรวจแล้วก็มาถึงที่สพเมืองนครปฐมนะคะ
ทีนี้สอบกันสอบกันเครียดเลยค่ะ

ใช่ค่ะเพื่อหาความเกี่ยวข้องความเชื่อมโยงกับคดีต่าง
และจะให้คุณผู้ชมดูเช้าวันนี้
ตอนประมาณแปดโมงเนี่ยนะคะทางรองอ๊อฟเนี่ยถูกนำตัวมาสอบปากคำอีกครั้งหนึ่ง

มีรองผู้กำกับการสอบสวนที่สพเมืองนครปฐมเป็นผู้สอบปากคำ

พนักงานสอบสวนก็คุมตัวรองอ๊อฟไปขออำนาจศาลจังหวัดนครปฐมฝากขังผลัดแรกค่ะ
นี่เจ้าหน้าที่ก็ระดมกำลังตำรวจมามากกว่าสิบนายนะคะ
คุมตัวรองอ๊อฟนี่ที่เราชี้ลูกศรอยู่เนี่ยนะคะ
เอาตัวขึ้นรถตู้ของสพเมืองนครปฐม

ระหว่างนำตัวออกจากสพเมืองนครปฐมเนี่ยนะคะ
สังเกตสีหน้าท่าทางของรองอ๊อฟคือใส่แมสอย่างเดียวนะ

สื่อก็ถามคำถามเหมือนเดิมค่ะ
ระดมคำถามไปไม่ได้คำตอบ
เพราะว่าเมื่อวานนี้จากการเดินทางมาที่สโมสรตำรวจ
รวมถึงเดินทางกลับไปนี่สื่อพยายามถามตลอด
อ๊อฟไม่ได้ตอบคำถามอะไรเลยนะคะ
ลองดูบรรยากาศช่วงนี้กันหน่อยค่ะ เราไม่ได้เกี่ยวข้องกับการฆาตกรรม พี่บอกนิดนึง พูดหน่อยได้ไหมคะพี่ มีข่าวว่าพี่ไปช่วยทวงแชร์ที่อุดรจริงไหมครับ พูดหน่อยได้ไหมคะ ครับ อ่า
ไม่พูดอะไรนะฮะทั้งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของแอม
รวมถึงนักข่าวก็จ่อถามอีกเรื่องหนึ่ง

ซึ่งเมื่อวานถือว่าเป็นประเด็นใหญ่ที่บิ๊กโจ๊กเปิดออกมาเลยนะ
ว่าน้อยหนาเป็นใครบิ๊กโจ๊กพูดกับปากเลย
บอกว่าพูดจากปากเลยบอกว่าน้อยหนาคือภรรยาน้อย
ภรรยาน้อยของรองออฟคนนี้
รู้จักกันหมดทั้งสามคนเคยไปไหนมาไหนด้วยกันนะ
ทั้งรองอ๊อฟนะ ทั้ง แอมนะ แล้ว ก็ทั้งน้อยหน่า ภรรยา น้อยก็จะใช้เวลาในห่วงวันหยุดนะครับเ พื่อจะ รวบรวมข้อมูลเพิ่มเติม
ที่ไปหัวหินไงหลังจากก่อเหตุแล้วไปหัวหิน

เรื่องนี้รองอ๊อฟไม่ได้ตอบคำถามสื่อนะฮะ

ว่านอกจากพนักงานสอบสวนของสพเมืองนครปฐม
จะส่งฝากขังศาลจังหวัดนครปฐมแล้วใช่ไหม
แล้วอาจจะมีการเบิกตัวเพื่อที่มาทันทะสถานหญิงกลาง

ก็ต้องดูนะว่าสารท่านจะอนุญาตหรือไม่
เอาล่ะคุณผู้ชมฮะจากกรณีที่เมื่อวานนี้ฮะ
บิ๊กโจ๊กนะฮะซึ่งถือว่าเป็นหัวหน้า
คณะพนักงานสอบสวนในคดีแอมนะ
เปิดตัวละครใหม่ขึ้นมาที่เมื่อกี้เราเล่าให้ฟังก็คือ

ว่าเป็นภรรยาน้อยของรองอ๊อฟอดีตสามีของแอมนะครับ
โดยบอกว่าจะเรียกมาสอบปากคำเพื่อสอบถามถึงความเชื่อมโยงของคดี
เนื่องจากพบว่ารองอ๊อฟแอมและน้อยหนา
ทั้งสามคนรู้จักกัน
เคยไปเที่ยวหัวหินด้วยกันหลังแอมก่อเหตุ
นี่มันมีวัตถุประสงค์ในการสร้างแหล่งที่อยู่หรือไม่
สร้างหลักฐานแหล่งที่อยู่ของแอมหรือเปล่า ค่ะ
โดยระบุว่าแอมไม่ได้อยู่ในจุดเกิดเหตุ
ฆาตกรรมที่ท้องที่สพบ้านโป่งในคดีก้อย
ทีนี้พอก่อเหตุเสร็จก็ไปหัวหินกัน

คือบอกให้รู้แหละว่าฉันอยู่ตรงนี้นะ

ฉันไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับก้อยนะ
โจ๊กบอกว่าตัวละครใหม่นี้ก็คือ
น้อยหนาภรรยาน้อยของรองอ๊อฟเนี่ยนะฮะ

อยู่ใกล้ชิดกันทั้งสามคนรู้จักกัน
แต่ไม่รู้นะว่าคบกันแบบไหนนะครับ
ผู้สื่อข่าวไปที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในจังหวัดกาญจนบุรีฮะ

แล้วก็ทำงานแบบพาร์ทไทม์สิบวัน
แล้วก็จะหมุนไปรับงานที่ร้านอื่นด้วยนะ
ส่วนตัวน้อยหนาไม่ค่อยสนิทกับใคร
ล่าสุดมีรายงานผลการสอบปากคำน้อยหนานะ
เพราะว่าเห็นว่าสอบเมื่อวานตอนเย็นนะ
ใช่เพราะว่าจริงรองโจ๊กก็บอกเลยนะคะ
บอกว่าคือก็มีการคุมตัวมาแหละมาสอบข้อมูล

รองอ๊อฟที่ไม่ได้อยู่ในสถานที่ที่เกิดเหตุ

เหมือนกับเป็นการขู่ไกลค่ะเพื่อที่จะได้ข้อมูลจากน้อยหนาด้วย
และถามว่าน้อยหนาให้ข้อมูลกับบิ๊กโจ๊กไหม
ให้นะครับรายงานผลการสอบปากคำนางสาวน้อยหนา
ให้การว่าไม่ทราบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด
เพราะเพิ่งจะคบหากับรองอ๊อฟ
เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาในลักษณะแอบคบกัน
เพราะเธอต้องเดินทางไปต่างประเทศบ่อย
คุณคือแม้ว่าในทางนิตินัยนะรองอ๊อฟกับแอมบอกว่าหย่ากันแล้ว

เพราะว่าเขาบอกอยู่บ้านหลังเดียวกันอยู่แต่ว่าแยกห้องนอน
แล้วให้เหตุผลที่ต้องอยู่บ้านเดียวกันคือเหตุผลเรื่องเศรษฐกิจ
ดังนั้น เมื่อ รองอ๊อฟ พบกับ น้อยหน่าทั้งหมดนะครับ ก็จะใช้เวลาในห้วงวันหยุดนะ
น้อยหนาก็ต้องแอบคบกัน
เคยเจอแอมสองครั้งคือตอนไปหัวหินนี่แหละฮะ
กับกาญจนบุรีตอนไปเที่ยวแบบครอบครัว
มีรองอ๊อฟมีแอมมีลูกสองคนแล้วก็ตัวของน้อยหนา

ระหว่าง คบกัน แอม ก็ หึงหวงตลอดเวลาเหมือนกัน นะครับรวบรวมพยานหลักฐาน ทั้งหมด นะครับ ส่วนขณะนี้นะครั
ช่วงเกิดเหตุเธอไปต่างประเทศเพิ่งกลับมาบ้านทางภาคเหนือ

ยืนยันนะไม่มีส่วนรู้เห็นกับเรื่องทั้งหมดที่เกี่ยวข้อง

เอี่ยวร่วมฆ่าวางยาเส้นทางการเงิน
อะไรต่างนานาไม่รู้เห็น
แต่ ที่รู้ ก็คือ เธอ เนี่ยแอบคบกับ รองอ๊อฟ ส่วนการดำเนินการในอีกส่วนหนึ่งก็ คือการไล่ หา
งสับสนดิฉันงงในความสัมพันธ์ตั้งแต่รอบอะไรนะ
แอมกบรุ้งแด้อันนั้นน่ะสี่เศร้าแล้ว
แล้วนี่ยัง มารองอ๊อฟ น้อยหนาแล้วก็แอมอีก นะตอนนี้เราทั้งหมดนะครับ
แต่เป็นตัวละครใหม่ที่บิ๊กโจ๊กบอกจะต้องเค้นข้อมูลให้ได้นะครับ

ใช่ค่ะก็เป็นประเด็นเรื่องของการเสียชีวิตของแด้นั่นแหละ

คุณผู้ชมคะคือก็มีเรื่องของแด้
ใช่แด้เนี่ยก็อย่างที่เราได้รู้กันว่าที่มีการระบุกันว่า
แด้เป็นการคบหากับแอมเป็นสามีนั่นแหละ
แล้วก็พ่อเป็นพ่อของลูกในท้องด้วยใด
คือมันมีข้อมูลเปิดเผยออกมา
ว่าภาพของแด้เนี่ย
เขาจะมีการใส่ทองรูปภัณฑ์ใส่สร้อย
แล้วก็มีเลสข้อมืออะไรใดด้วย

หายไปหลังจากแด้เสียชีวิตเนี่ยแหละค่ะ
แล้วก็ไปรู้มาว่ามันมีการไปตรวจสอบ
มีบินขายฝากทองรูปภัณฑ์ของแด้ที่แอมเนี่ยเอาไปไว้ที่ร้านทอง
เรื่องนี้นะเปิดเผยมาจากผู้การจังหวัดอุดรธานี
มันก็เลยเป็นข้อมูลที่น่าเชื่อถือได้แล้วนะฮะ

ใช่เนี่ยตรวจสอบมาเพราะว่าเจอเนี่ยแหละค่ะใบจำนำแบบนี้
พลตำรวจพิษณุนะคะผู้บังคับการตำรวจภูธรอุดรธานี
ท่านบอกว่ามันมีความเชื่อมโยงแน่นอน
เพราะว่าแอมเอาทองไปขายที่ร้านทองแห่งนี้
อยู่ใจกลางเมืองที่อุดรเลย
เอาไปขายสองครั้งนะคะหลังจากที่แด้เนี่ยตายไป
ครั้งแรกเอาไปฝากขาย สิบสาม มีนา

มันก็จะมีราคาระบุมาในใบเลย
ครั้งที่สองไปขาย สิบแปด มีนาอันนี้อีก สาม บาท

สร้อยหัวมังกร ใช่ค่ะ
ตำรวจก็เลยเชื่อว่าหลังจากแอมเนี่ยเอาทองไปขายแล้วเนี่ย
คืนวันที่สิบสามเราก็จะเห็นว่ามีภาพปรากฏว่าแอม
เขาไปจัดงานวันเกิดตัวเองที่บ้านของเพื่อนแด้ที่อำเภอหนองหาน

ยังใส่ชุดสีเหลืองอยู่กับวันที่ทางด้านของแด้เสียชีวิตนะคะ
ก่อนที่จะไปหาอดีตสามีซึ่งเป็นนายตำรวจที่จังหวัดราชบุรี
แล้วพากันกลับมาที่อุดรธานี
วันที่สิบแปดเอาทองของแด้เนี่ยไปฝากขายนั่นแหละค่ะ

แล้วมีการพากันขับรถเชฟโรเลสสีขาวนะ
ซึ่งอันนี้ถูกระบุว่าเป็นรถของแด้
แล้วขับรถคันนี้เข้ากรุงเทพ
ตามถนนมิตรภาพกล้องเนี่ยมันจับภาพได้
ตอนขับผ่านที่อำเภอกุมภาวาปีอย่างที่เห็น
ตำรวจก็เลยมีการรวบรวมทั้งหมดทั้งมูลนี่แหละ

หลักฐานไทม์ไลน์ที่อยู่ต่างนานา
ทั้งหมดเรื่องของการไปขายทองส่งให้คณะทำงาน

แล้วก็เลยไปสู่การขอออกหมายจับแอม
หลักฐานมันเผยมาเรื่อยจากทุกพื้นที่นะฮะ
ใช่ค่ะคือทีนี้ด้วยความที่แด้เอง
แด้ก็เป็นคนที่ค่อนข้างมีฐานะมีตังค์

มันมีประเด็นเรื่องทรัพย์สินของแด้ด้วยนะคุณผู้ชม
แล้วก็มีภาพที่กู้ภัยเล่าให้ฟังตอนไปเก็บศพแด้
ใช่ค่ะเพราะว่าตอนแรกน่ะคือก่อนตายน่ะยังมี
แด้ยังใส่เหมือนกับเลสทองเป็นเลสข้อมือสร้อยข้อมืออยู่เลยค่ะ
แล้วทีนี้เราไปถามไปคุยกับพนักงานกู้ภัย
คือคุณพฤษปรีชาสารสิทธิ์ค่ะซึ่งเขาเล่าให้ฟังนะ
เมื่อวันที่สิบสองมีนาเนี่ยตอนนั้นน่ะไปถึงจุดที่เกิดเหตุอะ
ไปในห้องเจอศพแด้แด้นอนอยู่บนที่นอน
แล้วก็สวมกางเกงเป็นกางเกงชั้นในตัวเดียว
ไม่ได้มีร่องรอยการต่อสู้อะไรไม่มีร่องรอยการถูกทำร้าย
มีรูปนี้ฮะรูปที่เราเซ็นเซอร์ไว้นะครับ
เพราะว่าใส่กางเกงในสีน้ำเงินตัวเดียวนะฮะ
ทีนี้แด้น่ะไม่ได้ใส่เครื่องประดับอะไร
ข้าวของวางตามปกติ แอมล่ะแอมล่ะแอมร้องไห้อยู่หน้าห้อง ครับ
แล้วแอมเนี่ยใส่สร้อยทองที่คอแล้วมีเลสข้อมือค่ะ
ไม่ได้พูดอะไรร้องไห้อย่างเดียว
ทีนี้พอหลังจากนำศพแด้ไปที่โรงพยาบาล
น่ะไม่ได้ขึ้นรถไปด้วยแล้วก็ไม่รู้ว่าตามไปหรือเปล่า
ทีนี้คุณผู้ชมประเด็นนี้เรื่องข้อมือของแด้
เข้าใจแหละว่าถ้าเสียชีวิตแล้วก็ต้องถอดทรัพย์สินมีค่าออก
แต่คำถามคือหลังจากนั้นน่ะทรัพย์สินของแด้น่ะอยู่ที่ไหน

บอกว่าเห็นแอมแม้จะร้องไห้นะแต่กำทองเอาไว้ ใช่
กำทองซึ่งเป็นเลสข้อมือของแด้เอาไว้

เพราะว่าสร้อยเส้นเมื่อกี้ก่อนหน้านั้นแด้ใส่

หรือว่าจะยึดทรัพย์สินไว้อะไรยังไงก็ตามนะ
แต่ว่าอีกหนึ่งประเด็นนะครับเรื่องของกรณีที่บิ๊กโจ๊ก
เปิดเผยออกมานะฮะว่าโอ้โหมีดารามีพยาบาลสั่งซื้อสายนายออนไลน์
จำได้ไหมฮะจากห้างหุ้นส่วนจำกัด

แล้วพบว่ามีการขายสายนายเป็นขวดให้กับลูกค้า
สองขวดนะนะ ใช่ฮะมีข้อมูลออกมาจากบิ๊กโจ๊ก
เปิดเผยออกมาเมื่อวานี้เหมือนกันบอกว่าเนี่ยสุดช็อกเหมือนกัน
ช็อกสิเพราะอะไรมีรายชื่อดาราพยาบาล
สั่งซื้อสายนายจากโรงงานมากผิดปกติ
เห็นเขาบอกว่ามีเป็นร้อยรายชื่อ มีเป็นร้อยรายชื่อร้อยบุคคลนะฮะ
ทีนี้ แต่ว่าเราไม่รู้นะว่ารายชื่อของดารากี่คน
รายชื่อของพยาบาลกี่คนบิ๊กโจ๊กกำลังตรวจสอบอยู่นะฮะ
ทีนี้พยาบาลมันก็ต้องไปสืบต่อแหละ
ว่าทั้งพยาบาลทั้งดาราเอาสายนายไปทำอะไร
เพราะฉะนั้นตอนนี้ตำรวจนะนะก็ไปสืบจากเอกสาร
เตรียมที่จะเรียกดาราเรียกพยาบาลบุคคลที่มีรายชื่อต่างมาสอบปากคำนะ
ว่าไอ้ที่ซื้อไปเนี่ยไปซื้อทำอะไรซื้อเอาไปทำอะไร
ถ้าไม่ใช่พวกเอาไปใช้อุตสาหกรรมนะในเชิงอุตสาหกรรมนะ
จะเอาไปทำอะไรได้ เออนั่นนะครับ ค่ะนั่นสิ